งานประกาศเกียรติคุณบุคคลสำคัญของโลกนายกัมพลวัชรพลนะคะ
แล้วก็มีงานเปิดพิพิธภัณฑ์กัมพลวัชรพลณสำนักงานใหญ่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
โดยจัดขึ้นบริเวณโถงชั้นหนึ่งอาคารหนึ่งสำนักงานใหญ่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐค่ะ
นายกัมพลวัชรพลอดีตผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะ
ได้รับประกาศยกย่องจากองค์การวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ
โดยเป็นผู้มีผลงานดีเด่นด้านการศึกษาและการสื่อสารมวลชนค่ะ
ซึ่งเป็นคนไทยเพียงคนเดียวและคนเอเชียเพียงคนเดียวในครั้งนี้นะคะ
ที่ได้รับประกาศเป็นบุคคลสำคัญของโลกในวาระเฉลิมฉลองร้อยปีชาตการ
พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ
โดยท่านนะคะเป็นนักหนังสือพิมพ์ที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของการศึกษา
ด้วยการสร้างโรงเรียนไทยรัฐวิทยาในพื้นที่ห่างไกล
เพื่อที่จะให้เด็กมีการศึกษาที่ดีขึ้นอีกด้วย
และในโอกาสวาระเฉลิมฉลองร้อยปีชาตการนะคะที่นายกัมพลวัชรพล
ได้รับการยกย่องให้เป็นบุคคลสำคัญของโลก
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐยังได้สารต่อปณิธานของท่านค่ะ
ด้วยการสร้างโรงเรียนไทยรัฐวิทยาขึ้นอีกสิบแห่งด้วยกัน
จากเดิมนะคะที่มีโรงเรียนไทยรัฐวิทยาทั่วประเทศหนึ่งร้อยเอ็ดแห่ง

ก็จะทำให้มีโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศไทยค่ะ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศในพิธีประกาศเกียรติคุณ
อดีตผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนายกัมพลวัชรพลนะคะ
จัดขึ้นเมื่อวานนี้ยิ่งใหญ่มากบรรยากาศนี้ต้องถามคุณนิวนาวนะ
ใช่ค่ะเป็นบรรยากาศที่เรียกได้ว่ารวมบุคคลสำคัญนะคะ
มาร่วมงานกันอย่างมากมายทีเดียว
เพราะว่าคุณกัมพลวัชรพลถือว่าเป็นคนไทยและคนเอเชียคนเดียว
ที่ได้รับการยกย่องให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกในปีนี้
รวมแล้ว สี่สิบแปด คนมีคนไทยเพียงคนเดียวเท่านั้นน่าภาคภูมิใจมาก
และโอกาสนี้ก็มีการจัดทำหนังสือขึ้นมาด้วย
เป็นหนังสือที่ระลึกนะคะกัมพลวัชรพลคนของโลก
มีสี่เล่มหลากหลายเนื้อหาที่น่าสนใจ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวชีวประวัติผลงานอันส่งคุณค่ามากมายนะคะ
ถือว่าเป็นบุคคลตัวอย่างของคนในวงการสื่อสารมวลชน
และคนที่ทำประโยชน์เพื่อสังคมอย่างแท้จริง
เราจึงมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันในช่วงแรกนี้ค่ะ

คุณผู้ชมอาจจะไม่ได้ติดตามบรรยากาศเมื่อวาน
แต่จริงแล้วทางไทยรัฐทีวีของเราก็มีถ่ายทอดให้ได้ติดตาม
อาจจะได้ติดตามบรรยากาศบางช่วงบางตอนกันไปแล้วนะคะ